มีรายเดอร์วางแผนกับเพื่อนค่ะไปปล้นทรัพย์ผู้โดยสารหญิง
แล้วก็ได้โทรศัพท์มือถือไอโฟนเจ็ดของผู้โดยสารไปนะคะ
ตำรวจบุกไปรวบตัวเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูวินาทีที่ตำรวจบุกไปควบคุมตัวผู้ที่ก่อเหตุก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะย้อนเล่าเรื่องให้ฟังค่ะ
นี่คือนาทีที่ตำรวจชุดสืบสวนนครบาลบุกจับกุมตัวนายอามัดอายุ ยี่สิบสี่ ปี
และนายอันนันต์อายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะอพาร์ตเมนต์ในซอยรามคำแหง ยี่สิบ
เพราะว่าทั้งคู่ได้ร่วมกันใช้มีดจี้คอปล้นทรัพย์ผู้โดยสารหญิงอายุ ยี่สิบ ค่ะ
โดยนายอามีนอายุ ยี่สิบแปด ทำหน้าที่เป็นรายเดอร์จัดฉากพาผู้เสียหายหญิงมาที่จุดเกิดเหตุ
บริเวณระหว่างปากซอยศรีนครินทร์เก้ากับซอยสิบเอ็ดแถวแถวบางกะปินะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามสิบเก้าพฤศจิกายน
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์หนึ่งคันของหนุ่มรายเดอร์ค่ะ
ผู้โดยสารคนนี้ไปแจ้งความเอาไว้ที่สอนอประเวศ
ทางพลตำรวจรีธีร เดชธรรมสุธีนะคะก็บอกว่าจบชั้น ไหนมา
จากการวิเคราะห์แผนการก่อเหตุของคนร้ายมันผิดปกติมากค่ะ
มันเป็นการจัดฉากจัดฉากให้ผู้โดยสารหญิงคนนี้ไปโดนปล้น
มันผิดวิสัยของรายเดอร์ที่รับส่งผู้โดยสารที่ทำไมไม่ขับรถไปตามเส้นทางปกติ
เหมือนกับว่าทำทีจอดรถดูแผนที่ทางโทรศัพท์มือถือข้างทาง
ในจุดที่คนร้ายซุ่มรออยู่อะค่ะ
แล้วหนุ่มรายเดอร์คนนี้บ่ายเบี่ยงด้วยนะคะ

มีเพียงผู้หญิงที่เป็นผู้โดยสารที่เป็นผู้เสียหาย

ถ้ารายเดอร์ไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยจริง

ไปให้ข้อมูลกับตำรวจด้วยก็ต้องไปกับผู้เสียหายด้วย
แต่เนี่ยรายเดอร์คนนี้ไม่ยอมไปให้ปากคำ ครับ
จนทีนี้ค่ะไปได้กล้องวงจรปิดมา
เห็นพฤติกรรมของสองคนร้าย

คือคนร้ายสองคนเหมือนรู้ว่ารถของรายเดอร์จอดตรงนี้
เหมือนรู้พิกัดเหมือนดักคอยอยู่
เนี่ยค่ะก็เลยแสดงตัวปล้นมุ่งไปที่ผู้โดยสารผู้หญิงเอามีดจี้คอแล้วก็ลากไปเลย
แล้วไม่ได้สนใจรายเดอร์เลยนะ
คือจริงแล้วถ้ารายเดอร์ไม่รู้เรื่องอาจจะต้องคนหนึ่งจี้รายเดอร์ด้วยไหม

เพราะรายเดอร์ก็เป็นผู้ชายเนาะ ครับ
แล้วก็เนี่ยไปปล้นทรัพย์เขา
เขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แต่ตำรวจบอกว่าหลักฐานมันชัด

แล้วก็พักอยู่ในห้องเดียวกันสามคน
รวมถึงนายอามีนรายเดอร์ด้วย
แล้วนายอามีนจะบอกไม่รู้เรื่องได้ยังไง
สุดท้ายอามีนจำนวนต่อหลักฐาน
ยอมรับสารภาพในที่สุดค่ะ
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
อพาร์ทเมนต์ที่ทั้งสามคนเนี่ยพักอาศัยอยู่
ในซอยรามคำแหงยี่สิบสี่นะฮะ
ทางเจ้าของก็เปิดห้องให้เราดูนะฮะ
นี่ครับห้องที่ทั้งสามคนมาเช่าพักอาศัยอยู่

นี่ทางเจ้าของอพาร์ทเมนต์บอกไม่รู้จะทำยังไงเนี่ย

ยังไงถ้าเกิดญาติญาติของเด็กทั้งสามคนนะ
เห็นข่าวของลูกหลานยังไงก็
มาเอาข้าวเอาของออกไปได้นะ เขาจะได้เอาห้องเนี่ยไปให้

เราได้กล้องวงจรปิดของอพาร์ทเมนต์นะครับท่านผู้ชมครับตีหนึ่ง
นาที ของคืนวันก่อนจะเกิดเหตุ จะเห็นว่าอันนันต์อามัดและ
อามีน เดินออกมาจากห้อง ห้องเดียวกันเลยนี่นะฮะ อามีนนี่สะพายถุง
ขี่รถไปรับผู้หญิงที่เขาเรียกรถ แล้วเพื่อนอีกสองคนก็ คงจะ
ไปรออยู่ที่จุดเกิดเหตุค่ะนี่นะฮะ หลังจากนั้น มาเห็นภาพอีกทีนึง
ก็คือเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ เจ็ดโมงครึ่งนี่ฮะ อันนันกับอามัด
กลับเข้ามาก่อน โดยอามัดสะพายถุงผ้าที่อามีนสะพายออกไป
ตอนแรกเนี่ยกลับมาด้วย อันนี้ไปปล้นมาแล้วนะฮะ จนบ่ายเลยนะ
สิบสามนาฬิกายี่สิบหกนาทีอามีนถึงกลับมา นี่อามีนก็ กลับมาในสภาพ
นี้นะครับไม่เหมือนกับชุดที่สวมออกไปตอนตีหนึ่งกว่า เข้าไป
ในห้องอยู่ห้านาที ไม่รู้เข้ามาทำอะไรนะ อาจจะมาเก็บกระเป๋า
นะครับ แล้วก็จะมีอามัดที่เปลี่ยนชุดแล้วเดินตามออกมานี่
ออกมาด้วยกันอีกทีหนึ่งนะฮะ คือกลุ่มนี้เนี่ยเข้าออกห้องพัก
หลายรอบมาก แล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยมาก นะเปลี่ยนชุดบ่อยมาก ไม่
รู้ว่าเปลี่ยนชุดออกไปในแต่ละรอบเนี่ยเพื่อจะไปทำอะไรกัน
บ้าง เจ้าของอพาร์ทเมนต์บอกว่าทั้งสามคนมาขอเช่าพักได้
ครึ่งเดือนเองนะครับตอนที่มาเนี่ยบอกว่ามาจากภาคใต้กัน
จะมาหางานทำแต่ยังไม่ได้งาน ขอจ่ายเงินค่าเช่าเนี่ยแค่
บางส่วนก่อนแล้วกันเดี๋ยวทำงานได้เงินแล้วจะจ่ายให้ครบ
ตอนนั้นติดเอาไว้พันสี่อ่าเจ้าของห้องเช่าเขาก็สงสารแล้วฮะ
ก็ให้พักไปก่อน ก็ทำสัญญาไปแล้วก็หลังจากทำสัญญาได้สามวัน
ก็เอาเงินมาจ่ายจนครบนะซึ่งไม่รู้ว่าเงินที่ได้มาเนี่ย
จะไปได้มาจากไหนเหมือนกันไปจี้ไปปล้นใครมาหรือเปล่า
แต่เชื่อว่าทั้งสามคนไม่น่าจะใช่โจรมืออาชีพอะ อ่า ค่ะ
เพราะดูท่าทางก็อาจจะทำไปเพราะตกงานไม่มีงานทำมากกว่า
ตอนนี้เข้ามาเนี่ยเข้ามาสามคน อืมแต่วันที่มาทำสัญญามาคนเดียว
แล้ววัน ก็เจอกันแค่สองครั้ง ไม่คิดว่าเขาจะเป็นแบบนั้นไง
ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนั้นว่าเออแล้วก็เมื่อวานตำรวจมากันก็
ก็อยู่ดูกันอยู่อะ ส่วนทางฝั่งหญิงสาวผู้เสียหายนะครับ
บอกว่าแอปที่เรียกรายเดอร์มารับเนี่ยเป็นแอปใหม่นะฮะ
เพิ่งเปิดตัวนะครับ ซึ่งมันจะถูกกว่าแอปอื่นที่มีอยู่ทั่วไป
ก็เลยไม่ได้เอกใจนะก็ลงทะเบียนง่ายด้วยราคาถูก
ก็เลยฝากเตือนว่าจะใช้บริการที่ไหนอะไรยังไง
ยังไงก็เอาให้แบบรอบครอบหรือว่ารัดกลุ่มที่สุดก็แล้วกัน
แต่บางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าภัยมันจะมาถึงตัว
เพราะพวกนี้มันมาแอบแฝงไงใช่ไหม สนประเวศแจ้งข้อหาทั้งสามคนนะครับ ค่ะ
ก็คือร่วมกันปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธติดตัวนะฮะ
แล้วก็ข้อหาใช้ยานพาหนะเพื่อกระทำผิดและหลบหนี
ตอนนี้นำตัวไปฝากขังที่ศาลเพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอน